ซึ่งที่ข้อเท้าของน้องน้ำหวานเนี่ยก็คือมีจดหมายมีเบอร์โทรศัพท์ระบุเอาไว้ด้วยเบอร์โทรศัพท์ของแฟน
ซึ่งความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะญาติญาติเนี่ยก็มีการติดต่อรับศพน้องน้ำหวาน
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ทั้งทางญาติครอบครัวก็เดินทางเข้ารับศพนางสาวหยาดรุ้งทองเนียม

ซึ่งเสียชีวิตจากการตกแมนชั่นหรูช่วงเช้ามืดของวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ญาติของน้ำหวานก็ได้เดินทางมาที่นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกร
แล้วก็มีการจัดเตรียมเอกสารทำเรื่องขอรับศพ
จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรซอยวัชรพล
ถนนรามอินทาแขวงท่าแรงเขตบางเขน
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะคะตำรวจฝ่ายสืบสวนตอนนี้
อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วจะเชิญแฟนรวมถึงญาติมาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุการฆ่าตัวตายต่อไป
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุตอนแฟนทราบข่าว
แฟนนุ่มมาถึงเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่เมาไม้แล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายเสียใจอย่างหนักนะคะ
โดยคนใกล้ชิดก็บอกว่าคือทางแฟนผู้ชายก็ไม่เคยเปิดเผย
ว่ามีเรื่องทะเลาะอะไรกันกับน้องน้ำหวานมาก่อนหรือเปล่านะคะ